นี่ลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงนะฮะลูกเลี้ยงบอกทนไม่ไหว
พ่อเลี้ยงเนี่ยชอบทำร้ายแม่ของเขาเหลือเกิน
สุดท้ายเนี่ยแม่หนักมือไปหน่อยหรือยังไรครับเอาไม้เนี่ยฟาดใส่พ่อเลี้ยงเข้าไป
เข้าไทยทอยเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับในท้องที่ของสพ.
น้ำหมันนะครับนี่ฮะตรงนี้เป็นถนนในหมู่บ้านนา
ต้นโพนะครับที่ตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ
อายุสามสิบแปดนะครับ ถูกตีด้วยไม้ที่เป็นท่อนไม้ยาวสักแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
เข้าไทยทอยพอดีนะฮะมีแผลชะกันอยู่แผลหนึ่ง
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่กลางถนนหน้าบ้านพักของตัวเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมา คนก่อเหตุชื่อนายวิทยวัฒน์ทับตุ่น
หรือว่าในต่องอายุยี่สิบเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
หลังก่อเหตุเมื่อคืนนี้หลบหนีไปนะฮะ แต่ล่าสุดตอนเช้าเนี่ย ค่ะ
ญาติก็พามามอบตัวแล้ว จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
นายไกรดิตผู้ตายเขาดื่มเหล้าจนเมาแล้วมีปากเสียงกับในต่องที่เป็นลูกเลี้ยง
วัยยี่สิบปี คือในต่องเนี่ยเขาถามเรื่องที่ว่าทำไมชอบมาตีแม่เขา
ทำร้ายแม่เขา แม่เขาบอกเลิกก็ไม่ยอมเลิก
ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างหนักนะแล้วทีนี้เนี่ย
ทางนายไกรดิตพยายามจะเข้าไปทำร้ายในต่อง
ต่องก็เลยหยิบท่อนไม้มาเป็นไม้สักนะฮะหยิบขึ้นมาแล้วก็ตีฟาดเข้าไป
มันเข้าไทยทอยพอดีนะครับเขาเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนในต่องเนี่ยหนีไปบ้านญาติ ก็คือบ้านปู่ของเขา ค่ะ
เป็นบ้านปู่แท้แท้นะครับวันนี้คุณสุชาดาสุริคง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับนี่ฮะ
ชาวบ้านก็เอาพวกทรายเนี่ยมากรบพวกคราบเลือดอะไรพวกนี้
ที่อยู่ตรงถนนเนี่ยนะฮะ ภรรยาของผู้ตายและแม่ของผู้ก่อเหตุ
ชื่อนางปานทิพย์อายุสี่สิบบอกว่านายไกรดิตเป็นสามีใหม่
แต่ชอบดื่มเหล้านายไกรดิตเนี่ยเวลาเมาชอบทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ
ทุกครั้งที่ถูกทำร้าย พอลูกชายรู้เรื่อง
ลูกชายก็จะบอกขอให้เลิกกับผู้ชายคนนี้เพราะสงสารแม่
เธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอเองก็เลิกไม่ได้ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันวนเวียนอยู่เหมือนเดิม
เป็นแบบนี้มาหลายปีเสียใจแล้วก็โทษตัวเองที่เป็นต้นเหตุ
ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ตั้งใจจะถึงขั้นทำร้ายเขาจนตาย
น่าจะป้องกันตัวมากกว่าบวกกับความเก็บกฎมานานด้วยที่เห็นแม่ถูกทำร้ายร่างกาย
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงไม่คิดว่ามันจะแรงถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมโกรธลูกไหม ไม่ มีแต่จะขอโทษเขาแหละแบบมีอะไรก็เล่าให้เขาฟังอย่างเงี้ยแบบ บ้างสิไหมเราไม่จำเป็นต้องแบบเล่าเขาเขาก็เก็บทีเนี้ยใช่ไหม เขาเป็นลูกเขาแบบเขาก็เก็บไงแต่เราอยากจะขอโทษเขาใช่เขาห่วงเรามากกว่าอยากจะขอโทษ เขาขอโทษทุกอย่าง
แล้วก็ขอโทษแทนลูกด้วยขออโหสิกรรมให้ลูก
ก็ไม่เมาก็ดีก็ไม่ยุ่งกับใคร
แต่เวลาเขาเมาเขาโมโหร้ายให้พูดไม่เข้าหูเอาเรื่อง
ไม่ได้ห้ามเขามาก็เขาไม่ได้ตีเขาก็หยุดตีกันไปแล้วบางทีนะ
เพราะน้องเขาไม่ค่อยอยู่อาทิตย์นึงเขากลับบ้านทีนึง
พี่คนนี้เขาดุจริงถ้าตีก็ตีเลยนะ
ใช่ถ้าไม่เข้าหูก็น่าจะเอาเลย
เมื่อคืนนี้พอต่องเอาไม้ฟาดพ่อเลี้ยงแล้วก็หนีไปบ้านปู่นะฮะ
สายวันนี้ปู่เนี่ยปู่อายุหกสิบแปดแล้วเป็นปู่แท้นะครับ
ปู่ได้พาต่องมามอบตัวที่สพน้ำหมันนะครับ

บอกว่าเมื่อคืนนี้หลานชายมาที่บ้านมาถึงก็ร้องไห้
บอกแค่ว่าไปมีเรื่องมาแต่ไม่ยอมบอกว่าไปทำอะไรมา
อาจจะกลัวถูกดุด่าอยู่จนสุดท้ายเนี่ย
หลานก็ยอมพูดความจริงปู่บอกรู้แล้วก็ตกใจ
แต่ก็บอกหลานว่าก็ต้องยอมรับความผิดที่ทำไป

ส่วนปองก็อยู่ในอาการเครียดนะฮะตำรวจก็คุมตัวไว้ดำเนินคดีนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับ
ญาติได้นำหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวในการสู้คดีนะฮะ

ก็เลยต้องใช้ไม้ฟาดไปไม่ได้กะว่าจะเอาให้ถึงตายอะไรประมาณอย่างนั้น